มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ก็ถือว่าน่ากลัวมากนะครับ
คนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครอง
ได้ยินข่าวนี้ผมเชื่อว่าต้องกังวลนั่นแหละ
ใครจะไปคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
มีเด็กนักเรียนหญิงชั้นม๕คนหนึ่งนะครับ
เขาก็ไปเช่าห้องอยู่ระหว่างเรียนพิเศษช่วงปิดเทอม
อยู่คนเดียว ปรากฏว่าเจ้าของหอนะฮะ มาใช้เครื่องช็อตไฟฟ้า
ช็อตไปที่ตัวน้องเขาน้องเขาสลบเลยแล้วก็ถูกข่มขืน
นี่ฮะตอนนี้พนักงานสอบสวนนะครับได้คุมตัวไว้ได้แล้วนะครับ
เจ้าของหอพักนายนี้เนี่ยชื่อว่านายกฤษดายันวิเศษพักดีอายุสี่สิบหกปีนะครับ
เป็นเจ้าของหอพักแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เป็นผู้ต้องหาที่ใช้เครื่องมือช็อตไฟฟ้าช็อตนักเรียนหญิงชั้นม๕
แล้วก็ข่มขืนในห้องพัก ตำรวจก็คุมตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดสงขลาฝากขังผลัดแรกเป็นเวลาสิบสองวัน
ในระหว่างการดำเนินคดีสรุปสำนวนคดีก่อนส่งฟ้องอายการนะครับ
ระหว่างการควบคุมตัวไปฝากขังนายกฤษดานี่ก็สวมหมวกแก๊ปแว่นกันแดดใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
ไม่ยอมตอบคำถามอะไรทั้งสิ้นนะครับซึ่งพนักงานสอบสวนก็ยื่นคัดค้านการประกันตัวนะครับ
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาครับ มีผู้ปกครองได้พานักเรียนหญิงชั้นม ห้า
มาเช่าห้องพักในหอพักแห่งนี้ระหว่างเรียนพิเศษช่วงปิดเทอม
ไปแจ้งกับตำรวจว่าลูกสาวถูกนายกฤษดาเจ้าของหอพักใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าจี้เข้าที่เอวจนสลบ
แล้วก็ลงมือข่มขืนภายในห้องพัก ก่อนที่จะหลบหนีไปกบดานอยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นี่แหละ
ชุดสืบสวนของตำรวจก็แกะรอยจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหา
แล้วก็ไปตามจับได้เมื่อวานนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบเอ็ดเมษายน
ตอนแรกเนี่ยนายกฤษดายอมรับสารภาพนะ รับสารภาพกับตำรวจว่า
ระหว่างที่เขาไปซ่อมหัวฉีดชักโครกที่รั่วในห้องพักของเด็กเนี่ย
เห็นเด็กนักเรียนหญิงอยู่ในห้องเพียงคนเดียวแล้วเสื้อผ้าเปียกน้ำแนบเนื้อ

เข้าใจว่าพอหัวฉีดชะโครกมีปัญหาน้อง

ก็เลยใช้เครื่องช็อตไฟฟ้า

ไปที่เอวกับข้างหลังของน้องเขาสามครั้ง

แล้วก็อุ้มไปข่มขืนบนเตียงนอน
แต่หลังจากที่สารภาพกับตำรวจ
ตอนที่ถูกจับตอนแรกแล้วนะ พอทนายมา ปรากฏว่า
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาให้ทราบว่ามีข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ
มีข้อหากระทำชำราวผู้อื่นซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตน
โดยใช้กำลังประทุษร้าย ผู้ต้องหากลับ ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เพราะว่าตอนแรกคือรองผบตรลงไปตามคดีนี้ด้วยตัวเองเลยนะ
ใช่แล้วก็มีการสอบถามตอนแรกเขาก็รับสารภาพแล้วไง
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาไปตามคดี ทีแรกรับสารภาพแต่พอทนายมา ค่ะ
ขอให้การในชั้นศาลปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ปฏิเสธทุกข้อหา
บอกขอสู้คดีขอไปให้การในชั้นศาลนะครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าก็เดินทางไปที่หอพักที่เกิดเหตุนะครับ
เก็บพยานหลักฐานในห้องพักที่เกิดเหตุเพื่อประกอบสำนวนคดี
ก็มีเด็กนักเรียนหญิงที่เขาทราบข่าวนะแล้วเคยเช่าหอพักแห่งนี้
เรียนพิเศษช่วงปิดเทอมแบบนี้นะครับบางทีเด็กในพื้นที่ก็ต้องมาเรียนในตัวเมืองหัดใหญ่ไง

บอกว่าเคยเช่าห้องพักช่วงเรียนพิเศษที่หอพักแห่งนี้
ก็สังเกตพฤติกรรมของนายกฤษดาเจ้าของหอพักก็ดูเป็นคนใจดีนะ
แต่ชอบมาตีสนิทกับเด็กนักเรียนหญิงไม่ค่อยยุ่งกับเด็กนักเรียนชาย
พอหลังจากทราบข่าวบอกโอ้โหน้องบอกตกใจมากเลย
ชอบผู้ชาย ค่ะชอบแต่ผู้หญิงกับห้องข้างๆมาก่อนแต่แก ก็คือตอนที่มาพักครั้งก่อนคือได้ข่าว

อยู่ในห้องเลยค่ะ ว่าไม่เกิดอะไรขึ้น ค่ะ แต่เวลาคุยนี่
ใช่ค่ะเขาจะแบบส่วนมากเวลาลงมาจากโบเขาก็จะไม่ถามผู้ชายเลยจะถามว่าไปไหน

แบบไปกินอะไรกันสองคนอะไรแบบนี้
ถ้าผู้ชายแกก็ปล่อย ปล่อยไปเลย ไม่ค่อยสนใจ คือถ้าผู้ชายก็เก่งจะไม่ค่อยสนใจ
ผู้ต้องหานี่ก็อายุสี่สิบหกก็ไม่ใช่น้อยนะ

สนิทแต่เด็กผู้หญิงชอบมาตีสนิทเนี่ยผู้ชายไม่ค่อยยุ่งเนี่ย
คือก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้น้องผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนอื่นอาจจะอยู่กันหลายคนเนี่ย
ทีนี้น้องที่เขาถูกกระทำเนี่ยบังเอิญว่าอยู่คนเดียวในห้องไงนะ
หรือว่ามันอาจจะเคยทำอะไรกับใครมาแล้วแล้วเด็กไม่กล้า ที่จะไปพูดไปฟ้องอะไรหรือเปล่านะครับ
อย่างไรก็ตามครับในไพรพัฒโนนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะครับ
บอกว่าจากการตรวจสอบหอพักแห่งนี้ยังพบว่าไม่ได้ขึ้นทะเบียนประกอบธุรกิจประเภทหอพัก
อย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เจ้าหน้าที่เทศบาล
จะเข้าไปตรวจสอบในหอพักว่ามีการดัดแปลงตัวอาคารนอกเหนือจากที่ขออนุญาตไว้หรือไม่
ส่วนการเข้าไปตรวจสอบทางด้านภาษี ทีนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของฝ่ายปกครองของอำเภอหาดใหญ่แล้ว
ก็จะไปตรวจสอบนะครับก็จะเอาให้ชัดทุกแง่มุม